ให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินแล้วกันว่าใครผิดใครถูก
ผู้ชายคนหนึ่งเขาข้ามถนนบนทางม้าลาย
ว่าเป็นทางมาลายแต่ว่าอาจจะไปตัดหน้ากระชั้น
ชิดกับคนขับรถมอเตอร์ไซค์ถูกคนขับรถมอเตอร์ไซค์ลงมาด่าทอ
โอ้โหแล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดจนบาดเจ็บ

ถูกต้องแม้ตัวคนข้ามจะขอโทษแล้วเป็นสิบครั้งก็ตาม
ชมคลิปเหตุการณ์ในช่วงนี้ครับ
มองอะไร มึงถ่ายมา วิโอ
โหโหตัวคนขับสารแม้ตัวคนต้องจะขอโทษแล้วอาจจะอย่างนี้
โอ้โห ดูเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ มันต้องขนาดนี้
แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
ชายเสื้อดำนั้นแสดงอาการเกรี้ยวกราดสุด
ถ่ายไปเลยวิดีโออะไม่กลัวหรอกแล้วก็ด่าไปด้วยบนไปด้วย
ต่อว่าต่อขานชายเสื้อขาวที่ข้ามถนนแบบมองบ้างดิ

แม้เราได้ยินแล้วนะว่าฝ่ายเสื้อขาวขอโทษหลายต่อหลายครั้ง

คุณผู้ชมนำซ้ำเอาหมวกกันน็อกฟาดจนเขาปากแตกแถมต่อยเข้าไปอีกครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดหมู่บ้านนักกีฬาแขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร
คลิปนี้เพจเดี๋ยวดังเดี๋ยวอยากดังเดี๋ยวจัดให้ไปโพสต์เอาไว้
ดังสมใจเขาล่ะครับนะฮะเรื่องนี้เนื่องจากว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะชายเสื้อขาวเนี่ยข้ามถนนตรงทางม้าลาย
แต่อาจจะไม่ได้ทันระวังมองซ้ายมองขวา
ไปตัดหน้ารถมอเตอร์ไซคันนี้พอดีเกือบถูกชนครับ
ชายเสื้อดำซึ่งเป็นคนขี่มาก็โมโหสิครับ
เบรกแบบเอี๊ยดลงมาจอดรถลงมาต่อว่า
แล้วก็หยิบหมวกกันน็อกฟาดเข้าไปจนเขาปากแตก
หลังจากเกิดเหตุชายเสื้อขาวก็ไม่ได้ไม่กล้าแจ้งความ
เพราะอะไรชายเสื้อดำซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
เขาข่มขู่เอาไว้ว่าอย่าไปแจ้งนะเดี๋ยวโดนกว่านี้นะ